กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับก็ต้องยอมรับนะฮะ
ว่าคดีน้องชมพู่กับการเสียชีวิตของน้องบนภูเหล็กไฟเนี่ย
มันกลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองการทำคดีของตำรวจมานานนับปีเหมือนกัน
รวมถึงก็ยอมรับเหมือนกันว่าทางญาติของน้องชมพู่แต่ละคนนะฮะก็ถูกสื่อเนี่ยตามติด
โดยเฉพาะในฝั่งของลุงพลนะครับลุงพลเนี่ยมีทั้งสื่อหลักสื่อรองยูทูบเบอร์ตามติดชีวิตนะฮะ
กระทั่งชีวิตของลุงพลเนี่ยมันก็มีทั้งขึ้นขึ้นลงลงขึ้นสุดก็โอ้โหไปเป็นนักร้องไปออกงานได้เงินค่าตัวเป็นแสน
พอลงสุดในช่วงนี้ก็หลายคนทิ้งลุงพลไปไม่ว่าจะหมอปลาไม่ว่าจะเป็นคุณอุ๊บ
ไม่ว่าจะเป็นทนายโนบิหรือว่าจะเป็นยูทูบเบอร์บางคนที่บอกว่าตอนนี้ถอดใจจากลุงพลแล้ว
ขอทิ้งลุงพลหน่อย เก็บข้าวเก็บของกลับบ้านไม่ตั้งไม่ตั้งกล้องไลฟ์เหมือนที่ผ่านมาครับ
ส่วนเรื่องคดีนะฮะก็ต้องตามติดกันต่อเหมือนกันนะครับ
ผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากการที่นำญาติของน้องชมพู่ไปเข้าเครื่องจับเท็จทั้งหมด
แล้วก็หลักฐานเส้นขนที่พบใกล้จุดพบศพเป็นของคนที่ไม่ได้ขึ้นภูอะไรต่างนานาเหล่านี้นะครับ
รวมถึงกรณีที่ทั้งคุณอุ๊บทั้งหมอปลาจะแจ้งความเอาผิดกับลุงพล
ในเรื่องของการเอาภาพไปรับบริจาคบัญชีพระป่าอะไรต่างๆมันกลายเป็นคดีย่อยในคดีหลักนะครับใช่
ค่อยไล่เลี่ยงกันไปเรื่องของพยานหลักฐานในคดีหลักก่อน
คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะครับพนักงานสอบสวนสพกกตูม
ได้ไปรับพยานสำคัญในคดีก็ประกอบด้วยพระอาจารย์บุญมา
เป็นท่านเจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอกนะครับ
อกจากนี้ยังมีพ่อแบมนางดอนเด็กชายก๋วยเจ๋ง
แล้วก็นางส้มโอชาวบ้านกกตูมไปรับมาจากจังหวัดมุกดาหารนะครับ
แล้วก็พระอีกรูปหนึ่งก็คือพระครูบารัตน์จากศรีสะเกษนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยพาทั้งหมดไปยังศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งจังหวัดปทุมธานีเพื่อเข้าเข้าเครื่องจับเท็จในวันนี้นะครับ
พยานกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นพยานสำคัญที่อยู่ในเหตุการณ์วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน
วันที่น้องชมพู่หายตัวไป

พฤษภาคมหกสามน้องชมพู่หายไป
พฤษภาคมหกสามพบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
โดยพระอาจารย์บุญมาซึ่งเป็นพยานที่เข้าเครื่องจับเท็จในวันนี้
ก็ถ้าย้อนกลับไปดูว่าเคยให้การกับตำรวจว่ายังไง
คือท่านเคยให้การกับตำรวจยืนยันว่าช่วงสายของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม

คือได้เจอกับลุงพลบนวัดถ้ำภูผาแอก
ระหว่างที่ลุงพลขับรถขึ้นมารับพระครูบารัฐ
โดยได้ยินลุงพลพูดบอกว่าเกือบไม่ได้ไปส่งพระแล้วเพราะหลานหาย
ก็เหมือนยืนยันว่าลุงพลอยู่บนวัดถ้ำภูผาแอก
ขณะที่พ่อแบมพยานอีกคนนึงซึ่งเป็นชาวบ้านกกอก

ให้การว่าเห็นลุงพลที่สวนยางพาราข้างบ้าน
ประมาณเก้าโมงเช้าของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ส่วนช่วงที่ออกตามหาน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟฝั่งตะวันออกนะครับนางส้มโอก็บอกว่าเคยเห็นลุงพลใส่เสื้อภูไทย
ยืนอยู่คนเดียวที่บริเวณตีนภู
ก็เลยร้องเรียกแต่ลุงพลไม่ตอบรับ
ก่อนจะแยกกันเดินไปอีกทาง

ก็ยังมีนางดอนมะลิรสชาวบ้านกกอก
พยานที่เห็นลุงพลบนวัดภูผาแอก
เด็กชายก๋วยเจ๋งพยานที่อยู่ใกล้จุดที่น้องชมพู่หายตัวไป
แล้วก็พระครูบารัฐที่ลุงพลอาสาไปส่ง

นี่ก็เป็นพยานสำคัญที่จะต้องเข้าเครื่องจับเท็จเหมือนกัน
หลังจากก่อนหน้านี้ ญาติเจ็ดคน
รวมลุงพลป้าแตนก็เป็นเก้าใช่ไหม
ที่เข้าเครื่องจับเท็จในส่วนของญาติใกล้ชิดกับน้องชมพู่นะครับ
ที่ใครมาติดไว้ที่รถของลุงพล
หมอปลาก็ยืนยันคำเดิมแหละครับ
ลุงพลจะต้องแจ้งความหาตัวผู้กระทำสิ

เดี๋ยวหมอปลาจะดำเนินคดีกับลุงพล
ฐานหมินประมาทเพราะลุงพลให้ข่าว
จนเป็นลักษณะให้หมอปลาและทีมงานของหมอปลาเสียหาย
จะหาว่าหมอปลาไปติดไว้ในรถจับผิดอะไรลุงพลหรือเปล่า

ลุงพลมีพฤติกรรมในการบังคับให้ยูทูปเบอร์

ถ้าเรื่องที่ไม่ดีก็จะสั่งให้ลบคลิป
ยกตัวอย่างกรณีของคุณน้ำฟ้า
คุณน้ำฟ้าเนี่ยซึ่งเป็นภรรยาของหมอปลาเนาะ
เคยเดินทางมาหาลุงพลที่บ้านกกอก
แต่ไม่พบลุงพลเพราะลุงพลหนีไปกรุงเทพ
ทั้งที่ลุงพลนัดกันไว้กับคุณน้ำฟ้าแล้ว
คุณน้ำฟ้าก็เลยร้องไห้โฮเลย
ทีนี้ยูทูปเบอร์จำนวนมากก็ถ่ายกรณี
คุณน้ำฟ้ามาหาลุงพลแล้วไม่เจอคุณน้ำฟ้าร้องไห้เนี่ย ค่ะ
แต่สุดท้ายกลุ่มยูทูปเบอร์เนี่ย
ถูกลุงพลสั่งให้ลบคลิป
ยูทูบเบอร์มันก็อยู่กับเขา

ก็ต้องพูดในมุมที่มันดี
ไอ้มุมที่มันไม่ดีเขาก็ไม่ออก
เขาก็ต่างลบคลิปมั่งปิดเสียงมั่ง
อย่างอาทิเช่นไอ้วันที่ภรรยาผมร้องไห้
เขาก็สั่งให้ยูทูบเบอร์ของเขาที่ถ่ายตอนนั้นน่ะ
ลบไว้ ลบเสียง
ลบเสียงปิดเสียงแล้วก็ลบคลิปทิ้ง
เห็นนะฮะนี่คือการไม่ชอบมาพากล
อยากจะฝากนะว่าวันหนึ่ง
ตอนที่คุณโดนกระแสสังคมโถมหา
คุณเป็นคนแรกที่ขอบคุณสื่อ
แต่วันนี้มันเกิดปรากฏการณ์แปลก
คุณไม่เอาสื่อ แต่คุณเอายูทูบเบอร์สายเลีย

เรื่องหมอปลาพูดก็พูดไปถึงยูทูปเบอร์นะฮะ
ที่บอกว่าลุงพลสั่งให้ยูทูบเบอร์ทำแต่มุมดีของลุงพล
เรื่องนี้ถูกเปิดเผยมาจากคุณบูมน้อยร้อยเอ็ด
ก็คือนายสุรชัยสุวรรณกิจหรือว่าบูมยูทูปเบอร์

ที่ผมพูดไปบุมน้อยร้อยเอ็ดนะฮะ
เข้ามาทำข่าวอยู่ที่บ้านกกอก
ตั้งแต่ปีหกสามปลายเดือนตุลาคมนะครับ
แล้วก็เปิดเผยมาแบบนี้
บอกยูทูปเบอร์ที่เข้ามาที่นี่
มีกฎว่าห้ามถ่ายลุงพลในมุมที่ไม่ดี

หลุดฮะหลุดทั้งคำพูดหรือว่าหลุดทั้งกิริยานะครับ
ถ้ากริยาไม่เหมาะสมก็จะถูกสั่งให้ปิดเสียงหรือว่าลบคลิป

กระทั่งเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งหลังจากบทสัมภาษณ์ออกอากาศไป
ลุงพลก็เรียกเขามาหา

เพื่อความสบายใจของตัวเขาเอง
เขาเลยตัดสินใจเก็บข้าวเก็บของ

อุตส่าห์มาตั้งเต็นต์อยู่ที่บ้านกกอกเนี่ย

หกสาม โอ้โหคุณใช้ชีวิตอยู่ในนี้

กลับบ้านดีกว่าไม่ยุ่งเกี่ยวแล้ว
เขาบอกแบบนี้ฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
มันมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายผมก็เลยว่า ไม่ขออยู่แล้วไม่โอเคก็คือการสั่ง สั่งให้ลบคลิป สั่งให้ save สั่งให้ปิดเสียง แล้วโดน เอฟ ซี บางกลุ่มที่ เขาไม่พอใจ ที่ไม่ save ลุงมีประชุมหลังจากที่มีกระแสพี่น้ำฟ้าทุกคลิปที่มีพี่น้ำฟ้าลบให้หมด ไม่ว่าจะกรณีใดทั้งสิ้นแต่บูมร้านที่บูมไม่ลบเพราะว่ามั่นใจ
ว่าคลิปนั้น พี่น้ำฟ้าบอกว่าไม่ต้องลบ ทำไมเขาต้องสั่งให้ลบคลิปคลิปคลิปพี่น้ำฟ้า ทำไมแล้วทำไมต้องให้ลบกันทุกยูทูบเบอร์แล้วมันไม่ได้เสียหายด้วยไงครับ นั่นแหละผมก็ยังตั้งคำถามในใจทุกวันนี้ว่ามันเพื่ออะไร แต่ยังไงก็ตามฮะ เรื่อง แบบนี้ก็ต้องฟังให้รอบ ตอบให้ครบแหละนะเพราะ ว่า คนที่เป็นแฟน คลับของลุงพลเขายังมีอยู่นะครับ เขาก็ยึดมั่นแล้วก็เชื่อมั่นในตัวลุงพลอยู่นะครับมันก็มีนะฮะมัน มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ผม ก็เลยว่า ไม่ขอ อยู่ แล้วไม่โอเคก็คือการสั่ง ใช่ ค่ะ
แต่อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายที่มองอีกมุมของลุงพลแต่ทีนี้เรื่องทางคดีนะคุณผู้ชมคือเดี๋ยววันนี้เนี่ยมีกลุ่มหนึ่งใช่ไหมที่จะไปเข้าเครื่องจับเท็จแต่ก่อนหน้านี้รอบที่ลุงพลป้าแตนเข้าไปเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยคือตอนนี้กราฟอ่ะออกมาเรียบร้อยแล้วการแปรผลออกมาเรียบร้อยแล้วตำรวจบอกว่าจากข้อมูลเนี่ยนะคะคือมีอยู่หนึ่งคนที่กราฟเนี่ยมันผิดปกติแต่ทีนี้
ต้องมารอดูค่ะคือเขายังไม่ได้บอกหรอกว่าหนึ่งคนน่ะคือใคร แล้วต้องเอาข้อมูลตรงนี้มาประกอบกับสำนวนคดีเดิมเออหลักฐานต่างๆแล้วเดี๋ยวดูซิว่าจะนำไปสู่การจับกุมได้ไหม อ่าฮะ ครับ หลักฐานต่างๆเนี่ยต้องส่งขึ้นศาลก่อนนะ เออให้ศาลพิเคราะห์พิจารณาก่อนนะครับอันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งของการวิเคราะห์จากการเข้าเครื่องจับเท็จของคนใกล้ตัวน้องชมพู่ทั้งหมดนะครับ ใช่ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ